พอฟังพี่เบิร์ตเล่าถามว่าเมื่อไหร่มันจะจบ
มันยังไม่จบค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเล่าต่อเลย
เนี่ยเหตุการณ์นี้ด้านหลังสองหนุ่มส่งกัญชา

อันนี้ก็เป็นเด็กช่างเหมือนกันต่างสถาบัน
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เกือบยี่สิบมารุมสองคน
คนนี้โอ้โหอาการหนึ่งในนั้นสาหัสเลยดูเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ

แล้วอุ้ยมีอะไรในมือเอาฟาดแบบเต็มที่มากเลยอะไม้ก็มีมีดก็มาแล้วสองคนน่ะที่โดนรุมอยู่จริงๆเขาพยายามสู้นะคุณผู้ ชม ครับจะสู้จะสู้ยังไงอะสองต่อยี่สิบอะเนาะ ไม่ ไหว อะ เนี่ย คือ สองต่อ ยี่สิบด้วยแล้ว ล้มไปแล้วด้วยถ้าล้มไปแล้วนี่อย่างที่ผมบอกครับทุกเหตุการณ์นะถ้าล้มแล้ว

แล้วก็เจอมีดยาวตกอยู่เล่มหนึ่งตำรวจก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ไปคุยกับเพื่อนของน้องสองคนที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะ
เขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเพื่อนผมสองคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมาจากบ้าน
ในซอยอุ่นอารีตรงนี้พี่เพื่อนผมจะเอากัญชาไปส่งให้ลูกค้าในซอยมังกร นาคดี
แต่ทีนี้ระหว่างที่มาเนี่ยมาเจอกับกลุ่มอาชีวะวิทยาลัยเทคโนโลยีกรุงเทพ
โอ๊ยมันเป็นคู่ขัดแย้งกันอยู่แล้วพี่ครับ
ก็มาเจอกันโดยบังเอิญก็จริงแต่เพื่อนผมโดนรุมเละเลยพี่
น้องผมอะมันจะมาส่งของส่งของหน้านาคดี
แล้วคราวนี้เหมือนแบบว่าเนี่ยน้าเซตช่างมันอะกลับมันกลับบ้านใช่ไหม

มันก็มาก่อนเซตแรกเซตแรกนั่นแหละมันก็แบบไล่ไล่ตีกับเพื่อนผมไปก่อน
แล้วทีนี้มันมีอีกเซตหนึ่งเข้าหลังเพื่อนผมเลยโดนฟันหมดเลยสองคนครับ
นี่ไงมากันเป็นสองเซตก็รวมแล้วเกือบยี่สิบนะคะ
ทีนี้ตำรวจมีคลิปหลักฐานต่างเหล่านี้หมดแล้วแหละเห็นหน้าเห็นตา
ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานแล้วก็เดี๋ยวต้องเป็นการสอบพยานแวดล้อม
อย่างเพื่อนของน้องคนเจ็บนี่นะคะเป็นแนวทางจะได้นำตัวกลุ่มวัยรุ่นนี้
รู้แล้วนี่ว่าเป็นนักเรียนอาชีวะสถาบันไหนแต่งตัวแบบนี้
คือเขาจะมาแบบเป็นแพทเทิร์นเดียวกันนะใส่แบบช็อปมา
แล้วก็กางเกงขาบานแบบนี้มีอาวุธเพียบ
คือเราไม่รู้นะว่าน้องเนี่ยดูข่าวกันบ้างหรือเปล่า
ดูข่าวช่องเราหรือเปล่าหรือดูข่าวช่องอื่นก็ได้
แต่เวลาเห็นข่าวแบบนี้อยากให้คิดว่าวันหนึ่งน้องอาจจะไม่ได้อยู่ในฝั่ง ยี่สิบ
อาจจะอยู่ฝั่งสองคนหรือบางทีเดินอยู่คนเดียวเนี่ย
คู่อริต่างสถาบันผ่านมาเห็นเฮ้ยไอ้นี่ต่างสถาบันนี่ว่ะ
น้องอาจจะโดนแบบสองคนนี้ก็ได้นะ คิดดีๆฮะ คนนี้น่าเป็นห่วง
แล้วดูมีดที่ตกอยู่สิคะ เส้นทางนี้นะ